ท่านประธานที่เคารพครับผมรองศาสตราจารย์รงบุญสวยขวัญ
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร จากจังหวัดนครศรีธรรมราช
พรรคพลังประชารัฐครับ รองศาสตราจารย์ครับท่านประธานครับ
ท่านยกให้ผมเป็นศาสตราจารย์ก็ไม่เป็นไรครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมีความดีใจมากที่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ได้อภิปรายเรื่องงบประมาณสี่ปีแล้ว
ดีใจครับเพราะว่าคนเป็นผู้แทนเนี่ยที่เข้ามานั่งในสภาแห่งนี้เนี่ย
เราจะต้องตอบแทนพี่น้องทุกคะแนนด้วยนโยบาย
แล้วนโยบายก็จะต้องออกจากสภาแห่งนี้เพื่อที่จะจัดสรร สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนผ่านตัวงบประมาณ
ท่านประธานที่เคารพครับงบประมาณไม่ได้เป็นของพลเอกประยุทธ์
งบประมาณไม่ได้เป็นของรัฐบาล งบประมาณไม่ได้เป็นของสภาพัฒน์หรือสำนักงบ
แต่งบประมาณเป็นของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นตัวงบประมาณจึงเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความสุขความงอกงามให้กับประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อเป็นเช่นนี้ความสำคัญของงบประมาณ
มันจึงเป็นเรื่องที่ ปวดเสียนเวียนเกล้าหรือวันปริวิตกมากของคนในตลาดเสาร์อาทิตย์ที่นครศรีธรรมราช
ในตลาดคูขวางที่นครศรีธรรมราช ที่มีข่าวตลอดเวลาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะมีการคว่ำงบประมาณ
เพราะฉะนั้นการคว่ำงบประมาณที่ร้านกาแฟที่นครศรีธรรมราชเขาพูดกันเซ็งแซ่เพราะเขากลัวครับ เขาวิตกกันครับ
มีเสียงสะท้อนผ่านผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรต่างกับความคิดความเห็น
ผมจะมาเล่าให้ประธานสภาและสมาชิกท่านผู้ทรงเกียรติได้ฟังด้วย
ท่านประธานที่เคารพครับ คว่ำด้วยเหตุผลอะไร
ถามสิครับ ถ้าผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมจะเห็นด้วย หรือผมจะไม่เอา หรือผมจะไม่ผ่าน
ผมต้องมีเหตุผลครับ วันนี้เหตุผลอะไรอะ
เหตุผลว่า ไม่มีความเสมอภาคใช่ไหมมีความเหลื่อมล้ำใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้ก็มันเหมือนกับดูถูกสภาพัฒน์ ดูถูกสำนักงบ ที่เขามีการคิดการวิเคราะห์
ในกระบวนการงบประมาณกว่าจะออกมาเป็นเล่มนี้นะครับ
ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกเดือนตามกฎหมายจึงจะออกมา
ถ้าเราบอกว่ามันไม่ยุติธรรมหรือมันเป็นปัญหา
ปีที่ผ่านมาที่เรากำลังทำมันก็น่าจะมีปัญหา
ตอนนี้ปปชเขาก็นั่งฟังเราอยู่พี่น้องประชาชนสื่อทางดิจิตอล
สื่อโซเชียลมีเดียก็ติดตามเราอยู่
การบริหารงบประมาณที่มันมีหน่วยรับงบประมาณ
หรือท่านจะฟ่ำเพราะว่ามีงบกลางมากเกินไป
ท่านประธานที่เคารพเมื่อสักครู่ท่านนายกก็ตอบ
หลายคนก็อภิปรายว่างบกลางมีเยอะเกินไป
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับท่านประธานครับว่า
ต้องกองงบประมาณไว้ที่งบกลางให้มากในระดับหนึ่ง
เพราะอะไรครับเพราะเราก็รู้กันอยู่ว่า
ไล่ล่าทุกเรื่อง ไล่ล่าทุก เหตุการณ์
มีเหตุการณ์ในสี่ปีนี้ไม่คิดไม่ฝันของเราในสภาแห่งนี้

สงครามน้ำมันระหว่างยูเครนรัสเซียก็ดี
ถ้างบประมาณที่ไม่มีงบกลางที่มากเกินไปเพียงพอ
จะไปเติมสิ่งเหล่านั้นให้กับจังหวัดให้กับหน่วยงาน
เพื่อที่จะไปตอบสนองแก้ปัญหาที่ไม่อาจจะ
คาดการณ์ล่วงหน้าล่วงหน้าหรือผกผันได้ยังไง
และที่สำคัญนะครับผมคิดว่าเวลาดูถึงงบกลาง
ดูสิครับมีประวัติไหมครับ
สู่เข้ากระบวนการทางฟ้องร้องกันปปชหรือหน่วยงานอื่น
สิ่งเหล่านี้นะครับผมคิดว่าในยุคที่มันเป็น

ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเราไม่ผ่านงบ
มันจะเกิดอะไรหรือคว่ำงบ

เรากำลังจะเอาประชาชนเป็นตัวประกันไหม
ทำให้ประชาชนที่นครที่เล่าผมเนี่ยเขากลัวมาก
ทำให้คนในบ้านผมเขาปริวิตก
ทำให้คนที่เมืองนครศรีธรรมราช
หวาดหวั่นว่ามันจะเดินกันได้ยังไง
ประเทศชาติถูกกักขังไหม
จะไปเติมความทุกข์ยากให้กับประชาชน
ในยุคไครสิสนี่ไหมในยุควิกฤตไหม
เรากำลังเจอวิกฤตมาสองปีกับโควิด
เรากำลังไปเจอกับสงครามรัสเซียยูเครน
ซึ่งมีปัญหาเกลือแพง
กะปิน้ำปลาขึ้นราคา

ที่มันเกิดจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยที่ผันผวน
ทุกยากทุกหัวระแหง

ก็เท่ากับว่าวิกฤตเหล่านั้นจะคูณสองคูณสาม
และประชาชนของเราจะอยู่ยังไง
นี่คือการเอาตัวประชาชนเป็นหลักประกัน
ท่านประธานครับ หรือเราจะเล่นเกมกัน
เรากำลังเดินเข้าสู่ปีที่สี่ของสภาชุดนี้
เรากำลังจะใช้แง่มุมเหลี่ยมคมกัน
เพื่อที่จะเอาชนะค้าคานกันในทางการเมือง
ที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้า

มาเล่นเกมโดยการใช้พรบงบประมาณเนี่ย
ล่อเป้าเป็นสนาม ซัดกันไปอัดกันมา
นี่คือสิ่งที่น่าวิตกมาก

ผมคิดว่าอันนี้มันจึงเป็นเรื่องที่
นำไปสู่การตัดสินใจของผมและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ที่เราบอกว่าเราจะต้องสนับสนุนงบประมาณ
เราตัดสินใจกันอย่างไข้ครวนครับ

ศึกษาเล่มที่ท่านนายกบอกว่าให้เราไปอ่านเยอะๆ
สำนักงบประมาณของรัฐสภา
ได้เขียนได้วิเคราะห์กันมาเป็นปึ๊ง
มีเล่มขาวคาดแดงออกมาดู

งบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยเราจะต้องผ่าน
ถ้าไม่ผ่านนะครับมันจะยุ่งยาก
ถ้าไม่ผ่านนะครับมันมีอะไรเกิดขึ้น

ถ้าไม่ผ่านงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต้องไปใช้ของเก่า แต่ใช้ได้เยอะไหมครับ
ใช้เฉพาะรายการที่ผูกพัน
ใช้เฉพาะรายการที่มันเป็นอยู่ผูกพัน
เงินเดือนแต่งบลงทุนงบใหม่ใหม่รายการใหม่ใหม่
เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับท่านประธานครับ
จากเล่มขาวคาดแดงเนี่ยเล่มที่สิบของกระทรวงศึกษา
ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยคารุพันธ์ห้องปฏิบัติการ
ของโรงเรียนจุฬาพรนะครับ
เครื่องวิทยาศาสตร์ของลูกๆของเราที่จะเรียน
ที่ตั้งรายการมาเนี่ยเกือบยี่สิบสามสิบล้าน
อันนี้ผมยกตัวอย่างลูกหลานของเราก็จะไม่ได้
สิ่งเหล่านั้นมาเพื่อการเรียนหนังสือ
อาคารเรียนนอกห้องเรียนของโรงเรียนโสด
ทั่วประเทศนะครับที่มีอยู่ห้าร้อยห้าสิบหกล้าน
ยกตัวอย่างโรงเรียนโสดศึกษาที่ทุ่งสงที่บ้านผมนะครับ
ที่ได้ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านก็จะไม่ผ่านไม่ได้ทำ
ลูกๆโรงเรียนโสตซึ่งเป็นนักเรียนพิเศษของเราก็จะขาดโอกาสอีก
หรือว่าผู้เรียนผู้เข้ารับการอบรมของกรมอาชีวศึกษา
ซึ่งมีประมาณล้านกว่าคนเขาจะเสียโอกาสไหม
ในขณะที่เรากำลังต้องการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ในขณะที่เราต้องการให้กรมอาชีวะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคน
ฝีมือแรงงานเพื่อจะเติมเขาให้มีศักยภาพ
นี่โครงการใหม่ใหม่เหล่านี้ท่านประธานถ้าไม่ผ่านหรือฟ่ำ
มันก็จะไม่เกิด หรือยกตัวอย่าง
ถนนพุทธภูมิที่นครศรีธรรมราชของกรมทางหลวงชนบท
ที่รัฐบาลสภาพัฒน์สำนักงบได้วิเคราะห์ลงไปแล้ว
ในเล่มเหล่านี้ จะได้สร้างไหม
เขาต้องการที่จะทำให้เป็นถนนเข้าสู่เมือง
ซึ่งปีที่แล้วไม่ผ่านก็ยอมรับได้เพราะมันเป็นวิกฤตโควิด
ปีนี้ถ้าเราฟ่ำก็จะไม่ผ่านไหม
ท่านประธานที่เคารพยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเป็นอันสุดท้ายว่า
ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยพี่น้องที่ตำบลท่าซักหมู่ที่หกกับหมู่ที่เจ็ด
มีสะพานนะท่านประธานครับสะพานอันนี้ข้ามคลองท่าซัก
ก่อนออกผักทะเลประมาณสองกิโลเนี่ยชำรุดทรุดโทรม รถปิกอัพขึ้นไม่ได้ครับ
มอเตอร์ไซค์วิ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปส่งให้กับโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่ง
ละหมาดข้ามเดินหรือขับรถขึ้นไปไม่ได้ครับ
สะพานท่าซักกำลังจะได้สร้างกับเล่มนี้ในปีงบประมาณสองพันร้อยหกสิบหกเนี่ย

ผมกำลังนำเรียนว่านี่คือสิ่งที่มันจะต้องเสียไป
ของใหม่จะต้องเสียไปได้แต่ของผูกพัน

พวกเราในภักดิ์พลังประชารัฐเราต้องผ่านไปให้ได้
เราจะต้องสนับสนุน พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ

หลายคนก็บอกว่าก็เอาของเก่ามาทำหรือก็ทำใหม่
แต่กระบวนการทำงบประมาณนะครับ ตาม budget plan ใช้เวลา ประมาณหกเดือนนะครับ
ที่ผมนำเรียนแล้วว่ากว่าจะออกมาเล่มนี้
เราจะต้องเสียโอกาสมากมาย

ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยนะครับเครื่องมือของรัฐบาลที่เคยแถลงที่สภาแห่งนี้
เมื่อเกือบสี่ปีที่แล้ว ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ ท่านคณะรัฐมนตรีได้แถลง
รายการงบประมาณต่างที่วิเคราะห์เพื่อไปตอบสนองนโยบายที่จะไปขับเคลื่อน
นะครับเอางบประมาณไปขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลจะไปขับเคลื่อน
ยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปแผนพัฒนาหรือแม้สิ่งต่างที่กำหนดไปเป็นข้อกฎหมาย
ก็จะเสียโอกาส เพราะฉะนั้นเรื่องเดียวเท่านั้นที่เราคิดว่าเราต้องผ่าน
การไม่ผ่านก็จะเสียโอกาสอย่างที่ว่าดังนั้นเราสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
นำเรียนท่านประธานผ่านไปยังสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพผ่านไปยังพี่น้อง
ผ่านไปยังคอรมอว่าเรามั่นใจเราเชื่อมั่นถ้าหากมีปัญหาในกระบวนการ ใดหนึ่ง
เพื่อให้บ้านเมืองเราเดินได้การผ่านงบประมาณก็คือการผ่านให้ประเทศ
ฝ่าวิกฤตแล้วก็ไป ต่อยอดหลังโควิดหรือหลังวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้น
แล้วบ้านเราก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านประธานครับ
ขอขอบคุณที่ให้เวลานะครับขอบคุณครับ